ส่วนที่ปฐุมธานีวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
มีการไปตรวจพบคนงานค่ะในสองตลาดของพื้นที่ปฐุมธานี
คือตลาดพรพัฒน์และตลาดสุชาติ
ติดโควิดสิบเก้าเป็นแรงงานต่างด้าวเก้ารายด้วยกัน
อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะคะผู้ว่าราชการบอกค่ะบอกว่า
ปิดตลาดก่อนเลยละกันจะต้องทำความสะอาดนะคะ
และคุณผู้ชมที่เดินทางไปสองตลาดนี้ย้ำแบบนี้นะคะ
ตลาดสุชาติและตลาดพรพัฒน์ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
สังเกตอาการตัวเองถ้าเริ่มมีไข้ถ้าเริ่มไอแห้ง
ไปขอตรวจโควิดสิบเก้าได้เลยนะคะลักษณะคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้ว
และตรวจฟรีด้วยนะคะคำสั่งนี้ออกมาโดยนายชัยวัฒน์
ชื่นโกสุมค่ะเป็นผู้ราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะ
และตอนนี้เองตลาดจะต้องทำความสะอาดและมีการคัดกรอง
แรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในตลาดห้ามเคลื่อนย้ายควบคุมทั้งหมดนะคะ
ส่วนแรงงานต่างด้าวที่พบเชื้อเก้าคนตอนนี้เรียบร้อยค่ะ
อยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ข่าวที่ออกมาทั้งเรื่องของการประกาศควบคุมพื้นที่
ทั้งเรื่องของตลาดปิดประชาชนค่ะไปเลยค่ะไปซื้อของที่จำเป็น
และของแห้งตามห้างต่างในพื้นที่ปฐุมธานี
ห้างสรรพสินค้าหลายคนเป็นห่วงอ้าวถ้าไปกันเยอะแบบนี้
มาตรการเขาเป็นยังไงห้างบอกว่ามาตรการเขาคัดกรองเข้มงวดนะคะ
ทุกคนต้องลงทะเบียนไทยชนะตรวจวัดอุณหภูมิ
คนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยห้ามเข้าใช้บริการ
ส่วนสินค้าที่คนซื้อมากที่สุดตอนนี้เป็นของสดของแห้งกักตุล
สถานการณ์แบบนี้นะคะอาจจะมีการปิดร้านค้าเพิ่มเติม
หรือปิดห้างสรรพสินค้าเพิ่มเติมคล้ายๆลักษณะในรอบแรก
แต่เขาก็บอกว่าอย่ากักตุลเลยเพราะว่าการกักตุลสินค้าเนี่ย
มันส่งผลกระทบหลายอย่างเหมือนกันนะคะคนที่เขาไปไม่ทัน
อาหารเขาไม่พอนอกจากนี้มันไปส่งผลกระทบ
ต่อจำนวนสินค้าที่อยู่ในโกดังต่างด้วยเนี่ยนะคะ
เชื่อว่า หลังคืออย่างอย่างรอบแรกอะครับเราเอาประสบการณ์ในรอบแรกมามาย้อนดูตัวเองครับ
เห็นไหมครับมันตกใจกันอยู่แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
เดี๋ยวสักพักของมันก็มี ของมันก็ถูกลง ใช่
คือก็อย่าไปตกใจซ้ำอีกเรามีประสบการณ์แล้วนะฮะ
เชื่อว่าหลายคนตอนนี้เปิดตู้ดูนะคะของที่เหลือจากรอบแรกยังมีอยู่ใน
จริงดาวพูดถูก ยังมีอยู่เลยจริง
มีให้เยอะก็คือหน้ากากอนามัยครับมีให้ เยอะแต่ อย่างอื่นเนี่ยก็ค่อยๆทยอยซื้อครับ ใช่ ใช่ ค่ะ